เวลาเราขับรถหรือว่าขี่จักรยานยนต์ก็ตามนะคะ
เวลาเจอตำรวจบางคนจะรู้สึกทำตัวไม่ถูก
แบบเอ๊ะฉันต้องทำยังไงจะต้องเอาอะไรให้

คือทั้งที่จริงแล้วตัวเองไม่ได้มีอะไรผิด

คือโดนโดนตำรวจเรียกเพราะไม่ใส่หมวกกันน็อก

โดนสิคะแบบนี้ โดนสิคะคือจะบอกว่าซื่อสัตว์เหรอหรือว่าอะไร เออ
เหมือนตกใจทำอะไรไม่ถูกก็โดนรวบไปเลยนะคะข้อหายาเสพติดนี่แหละ
นายกิติพงศ์ปันตาวัยสิบเก้าปีค่ะถูกตำรวจสภ.เมืองลำปางจับตัว
ขณะตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรบนถนนพหลโยธินลำปางงาวนะคะ
ก็คือเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วไม่ได้สวมหมวกกันน็อก

พอบอกว่าขอใบขับขี่หน่อย นายกิตพงศ์ก็ล้วงเลย
ล้วงเข้าไปหาใบขับขี่มันอยู่ในกระเป๋าสตางค์ถูกไหมคะ

ควักออกมาฟ้าบส่งให้ตำรวจเอ้าส่งถุงยาบ้าสิบเมตรออกมาให้
นึกว่าเป็นใบขับขี่มันเหมือนกันเหรอคะ
ลักษณะของถุงยาบ้ากับใบขับขี่
เนี่ยค่ะส่งถุงนี้ให้ตำรวจเต็มเลย
ซึ่งจากการสอบสวนเนี่ยนะคะเบื้องต้นเนี่ย
นายกิติพงศ์คนนี้เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาขี่มอเตอร์ไซคันนี้
ไปส่งอาที่บ้านที่อำเภอกเกาะคา
แล้วก็กำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับอยู่แล้ว
จะกลับบ้านที่อำเภอแม่เมาะค่ะ
ทีนี้พอมาถึงด่านตรวจเป็นยังไงคะ
ด่านตรวจเนี่ยเขาก็แบบแหมตัวเองก็ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกมานะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเรียกตรวจใบขับขี่ค่ะ
ระหว่างที่กำลังค้นหาใบขับขี่ให้ตำรวจอยู่นั้น
เผลอไงคะเผลอไปหยิบถุงยาบ้าออกมา
ไม่รู้เผลอได้ยังไง คือคนรู้สึกว่ามีอะไรทำผิดอยู่แล้วอะ นั่นน่ะสิ

แล้วก็เป็นกระเป๋าเงินของของอาที่เขาเอามาด้วยเนี่ยนะคะ
หยิบออกมาเพียงแต่ว่า
เขาบอกว่าได้เอาบัตรประชาชนใส่ไว้ในกระเป๋า
เงินของอาเท่านั้นยอมรับว่าเมื่อ สามถึงสี่ วันก่อนเนี่ยได้เสพยาบ้ามาก่อน
ฟังเขาเล่าหน่อยนะคะว่าเป็นยังไง
ไปส่งเอามาครับ ยาของเอาหมดครับ ครับ ผมเสพมาสี่วันครับ แล้วยาของใครนะ เอาเลย เอาได้เสพเหรอ อ๋อ วันนี้บอครับ ผมไปส่งเอาเจ้าแล้วครับตั้งแต่หกโมงแล้ว

คือโดนรวบของกลางยื่นให้ตำรวจเองกับมือแบบนี้ยังไงตำ
ก็ต้องจับไปอะนะคะ ก็ต้องไปพิสูจน์ก็แล้วกันว่าเป็นของตัวเองหรือเป็นของอาหรืออะไร เพราะว่าตำรวจเขาต้องขยายผลอยู่แล้วล่ะ แต่ที่แน่ ๆ ก็โดนคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองลำปางไปเรียบร้อยแล้ว